วัสดุสำคัญที่ใช้ในการตีมีดของบ้านลองตอง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
แต่เดิมที่ใช้กันมาตั้งแต่คนรุ่นปู่ย่าตายายคือเหล็กแท่ง
ซึ่งมาถึงปัจจุบันนี้ช่างต้องการความรวดเร็วก็จะนำเหล็กแหนบมาตีมีด
เพราะสะดวกในการตัดแต่ง โดยจะมีความแข็งแกร่งและเหนียว
สามารถนำไปใช้งานประเภทหวดหญ้าฟันฟืนได้
นอกจากนี้ยังมีวัสดุสำหรับการทำด้ามประเภทไม้เช่นไม้ไผ่
ส่วนด้ามมีดแบบที่ใช้วัสดุจากเหล็กตีขึ้นรูปพับเป็นที่จับจะเรียกว่าบ้อง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน